นี่เป็นคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ได้คุณผู้ชมคะนายเจริญกิจแซ่หลอนะคะก็คือผู้ชายคนที่
โดนคนที่สวมหมวกไอ้โม่งสี่คนอุ้มไปนะถูกอุ้มขึ้นรถไปที่ริมถนนสายพิษณุโลก
ลมศักดิ์เพชรชบูรณ์ค่ะ นี่มีมีคลิปภาพนี้เป็นหลักฐานนะคะ
คือคันนี้ขับตามรถของผู้เสียหายเขามากันกับครอบครัวนะคะ
นี่คือภาพเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นายเจริญกิจเนี่ยขับรถคันสีขาวนะคะมากับภรรยากับลูกแล้วมาถึงตรงจุดเนี้ยค่ะ
ก็มาเจอกับรถกระบะคันสีดำที่มีผู้ชายสวมหมวกไอ้โม่งสี่คน
เรียกให้เขาลงมาคุยแล้วคุยกันด้วยภาษามงค์จังหวะที่คุยเนี่ยมีคนนึงชักปืนออกมายิงใส่ขา
นายเจริญกิจบาดเจ็บแล้วก็ลากเขาขึ้นรถขับหลบหนีไป
อำเภอเขาค้อกลับรถบ้านเขาชำทองมุ่งหน้าจังหวัดพิศนุโลกค่ะ ก็ลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุนะคะ
ปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรตกอยู่ หนึ่ง ปลอก
แล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่นัดหนึ่ง
เชิญตัวภรรยาผู้เสียหายไปสอบสวนค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่พุ่งเป้าประเด็นไหนนะคะ
ตอนนี้กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
สั่งตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิษณุโลกติดตามสกัดจับแล้วค่ะ
รถกระบะคันสีดำนะคะ ดีแม็กซ์ ค่ะที่อุ้มนายเจริญกิจแซ่หลอ
อายุสามสิบแปดปีไปค่ะ คันนี้ค่ะ